ช่วงหยุดยาวสงการแบบนี้นะคะหลายครอบครัวอาจจะบินไปเที่ยวต่างประทงต่างประเทศนะคะ
แต่สำหรับบ้านนี้ค่ะชมพู่ก่อนบ่ายค่ะ
เธอบอกเลยดิฉันงกค่ะไม่ไปไหนนะคะเพราะว่ากลัวโควิดด้วยนะคะ
เลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม
ปีนี้เป็นปีที่ชมพู่ก่อนบ่ายบอกเลยนะคะว่า
ดิฉันรับบทรับงานแทนเพื่อน
คือเขาจะมีรายการต่างที่เขามีพิธีกรชุดที่มันแบบที่เขาทำรายการอยู่

คือเราแต่ไหนแต่ไรไม่ชอบแย่งกินแย่งเที่ยวอยู่แล้ว

แล้วกลายเป็นฉันก็อยู่เสียบตอนสงการ
เรียกใช้บริการได้แล้วก็พิธีกรร่วมที่แบบว่าใช้หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้

เดี๋ยวพูด standby รอสงกรานต์
แล้วก็แน่นจุกสงการก็รอเสียบทุกคน
แล้วก็ไปเที่ยวผู้จะไปเที่ยวอีกทีนู่นเลย สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หลังสงกรานต์

หลังจากลุยอัดรายการแชร์ข่าวสาวสตรองเสร็จปุ๊บนะคะนี่ค่ะ
เตรียมชุดนี้ไปเลยไปอเมริกาค่ะ

แล้วก็จะบินกลับมาประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสี่ เมษานะคะ

ถามว่าไปกับใครผู้จัดการส่วนตัวหรือว่าไปกับแฟน

เชิดใส่ชวนเพื่อนไปเที่ยวนู้น
เกาะสมงเกาะเสม็ดอันนี้พี่บุ๊กโกะเขาพูดเองนะคะ

เมษามีคิวจะบินไปที่ลาสเวกัส

วันพอผู้จัดการบอกว่าไม่ได้แล้วต้องกลับมาทำงาน
เพราะบุ๊กโกะจะกลับมาถึงเมืองไทยประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน

ใช่ค่ะไปคนเดียวพี่แจ๊กกะลีนไม่มีใครเลย คนเดียวไหมคะ

ผู้จัดการนะพอบุโกะบินปุ๊บนะ

งงนะยังไม่ทันจะขึ้นเครื่องเลยอะ
พอเปลี่ยนก็เอ๊ะทำไมผู้จัดการแต่งหญิงอยู่เสม็ดแล้ว
อันนี้ไม่ได้โมโหแล้วเขาสนิทกัน โอ้โห นางบอก
ดิฉันอุตส่าห์จะออกตัวให้

ก็เพื่อนสาวนักข่าวนี่แหละค่ะตามช่องต่างนะคะที่ไปจัดรายการ
ก็รวบตึงไปอยู่ที่เกาะเสม็ดหมดเลยค่ะ

เสม็ดเจอทีเด็ดทุกลาย